คุณผู้ชมต้นปีแบบนี้ในช่วงของครอบครัวบัวหลวงแน่นอนทุกวันศุกร์เรามาพูดคุยกันสดๆในรายการ ต้นปีเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้แล้วล่ะว่า ทิศทางภาพรวมเศรษฐกิจปีนี้เป็นไปในทิศทางไหน เศรษฐกิจนี้จะดีไหมหรือว่าการทำธุรกิจแบบไหนใครเป็นดาวรุ่งในปีนี้เดี๋ยวต้องดูกันนะคะทิศทาง

ดังนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้ดีขึ้น
ก็น่าทำให้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นได้บ้าง
รวมถึงการปรับตัวดีขึ้นของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
จะดีขึ้นใช่ไหมคะคือด้วยนโยบายหลายอย่าง
คือตอนนี้ทุกคนก็เหมือนยังหวั่นใจกันอยู่ว่า
นโยบายที่ออกมาอีกไม่กี่วันแล้วเขาจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีแบบว่าเต็มตัว ใช่
แล้วนโยบายเขาจะเหมือนที่หาเสียงหรือจะไม่เหมือนแล้วคือ

ขอให้ขึ้นสไลด์ตัวความเสี่ยงที่เราทำเอาไว้นะครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น
แม้ว่าทุกอย่างเนี่ยมองดูดีหมด ค่ะ

ตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนตัวของสหรัฐอเมริกายุโรปและจีน

ก็คือเรามีคำว่าอเมริกาอยู่ด้วย
ทั้งๆที่เราบอกว่าโอ้เศรษฐกิจอเมริกาน่าจะเริ่มดี
แต่จริงแล้วเนี่ยวันนี้คำว่าจะเริ่มดี

ก็คือเหมือนกับโอเคหลังจากการเลือกตั้ง
ทุกคนก็เห็นนโยบายของคุณทรัมป์เรียบร้อย
จะแบบทำให้เปลี่ยนโครงสร้างของธุรกิจใหม่หมด
สุดท้ายเนี่ยล่าสุดเห็นไหมฮะ
ออกมาแถลงครั้งแรก ทุกคนจับตามองในเรื่องนี้

ใช่ เหมือนท่านละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเลขของอเมริกาเนี่ยก็
โดยตัวดอลลาร์เนี่ยก็เริ่มอ่อนขึ้นมาช่วงวันสองวันนี้
ดาวโจรกำลังจะไปถึง สองหมื่น ก็ไปไม่ถึง อ่า ก็ลง

ดังนั้นเศรษฐกิจจริง ๆ ของอเมริกาเนี่ยตอนเนี้ยที่ดีขึ้นก็คือภาคการบริโภค
ซึ่งคนมีความเชื่อมั่นจากตลาดหุ้นที่ดีขึ้นเพราะว่าทรัมป์มา
ทุกคนเชื่อว่าสิ่งที่ทรัมป์จะทำเนี่ยจะทำให้เกิดการดีขึ้นในประเทศ
ทุกคนเริ่มเชื่อมั่น เริ่มจับจ่ายใช้สอยเริ่มตลาดหุ้นเริ่มดี
แต่จริง ๆ แล้วโดยพื้นฐานยังไม่ได้แข็งแกร่ง

ใช่ก็ต้องรอนโยบายจริง ๆ ของคุณทรัมป์

ยุโรปนี่มานานแล้วนะคะมีแนวโน้มจะดีขึ้นบ้างหรือยัง
ยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยก็ยังมองว่ายังไม่ดีเท่าไหร่
ซึ่งตัวเลขเดี๋ยวเราจะคุยกันในสัปดาห์หน้าละกัน
ยุโรปวันนี้เองอย่างที่เราบอกมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่หลายประเทศ
แม้กระทั่งภาคการเงินในอิตาลี ที่มีปัญหาอืม
ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาอันหนึ่งว่า
ถ้าการเมืองไม่นิ่ง เศรษฐกิจก็ คงจะโต ยาก มันก็ยัง อื
ดังนั้นทุกคนก็คงต้องรอให้เศรษฐกิจมันนิ่งก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน
ถ้างั้นจีนเราอุตส่าห์คิดว่าทุกอย่างมันจะต้องเทมาทางฝั่งเอเชียของเรา
นะครับจีนเนี่ยคือเขาเติบโตมาด้วยดีมาตลอด
นั่นสิคะ ปีนี้เนี่ยก็คือตอนนี้จีนอยู่กำลังในช่วงของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ
ก็คือว่าหวังพึ่งการส่งออกกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าเมื่อสหรัฐก็จะเปลี่ยนแนวโน้มว่า
โอเคจะกีดจะจะไม่สนใจเรื่องของการค้า เพราะว่าโดนเสียเปรียบจากจากจีนมากขึ้น

ก็ต้องปรับตัวเป็นการพึ่งพาการบริโภคภายในมากขึ้น
อืมก็กลับไปเหมือนคล้ายๆกับสหรัฐเลย ใช่
ใช่เพราะว่าจริงๆสหรัฐเองเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตจากการบริโภค
แล้วเราจะเห็นว่าวันนี้ทุกคนที่เชื่อว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะดี
เพราะการบริโภคเริ่มเชื่อมั่นกลับมา

แล้วนี่คือภาพรวมก็คือยังวางใจอะไรไม่ค่อย

ก็ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่จะมีการขยับขึ้นนะ
เฟดจะขยับอีกเหรอคะ อ่าก็ถ้าทุกท่า
ถ้าเป็นอย่างที่คิดยังเป็นอย่างที่คุณทรัมป์บอก

พอขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็อาจจะส่งผลถึง
ต้นทุนการเงินที่สูงขึ้นในการทำในการทำธุรกิจ
ราคาน้ำมันที่มันค่อนข้างเริ่มผันผวน
ตามภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา
หรือว่าทิศทางการดำเนินธุรกิจของสหรัฐอเมริกา

น้ำมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามค่าเงินดอลลาร์ที่เราเห็น
นั้นความผันผวนเหล่านี้เนี่ยเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในปีนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาด้วย

ถ้างั้นในปีนี้ถ้าพูดถึงธุรกิจดาวรุ่งดีกว่า
เชื่อว่าหลายคนคือรออยู่อยากรู้ว่าวันนี้ปีนี้ฉันได้รุ่งหรือยัง
ดาวรุ่งก็ต้องบอกว่ากลับไปดูในสไลด์ที่เราทำไว้นะครับ
ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมเด่นๆในปีนี้นะครับ

เมื่อเศรษฐกิจเริ่มดี มีอยู่ สาม กลุ่มที่ต้องดีตามเศรษฐกิจแน่นอนค่ะ

ธนาคาร สองเมื่อเศรษฐกิจดีคนเชื่อมั่นคนจะเริ่มจับจ่ายใช้สอย

เมื่อคนเริ่มเชื่อมั่นในรายได้ในอนาคต
คนเริ่มจะเริ่มซื้อบ้านมากขึ้น เริ่มซื้อคอนโดมากขึ้น
กลุ่มรับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างจะดีขึ้น อ๋อ
เขาลุ่งมาหลายลุ่งมาเกือบจะทุกปีเลยนะเท่าที่เห็นลิสต์นี้
ริง ๆ แล้วเนี่ยกลุ่มธนาคารเนี่ยมีปัญหาอยู่นิดนึงช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำ อ่านะครับ ค่ะอืม

ตอนนั้นกลุ่มธนาคารมีปัญหาเรื่องดอกเบี้ยที่จะลงทุนอาจจะต่ำ

ดังนั้นกลุ่มธนาคารก็ดู drop ๆไปช่วงก่อน
แต่ตอนนี้เมื่อเศรษฐกิจมันเริ่มมั่นใจมากขึ้นกลุ่มธนาคารก็จะ กลับมา อืม
ส่วนค้าปลีกเนี่ยเริ่มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร่วงมานานละก็เป็น
กลุ่มดีมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าการจับจ่ายใช้สอยของคนเริ่มเริ่มดีขึ้นมาตลอดนะครับ ส่วนเรื่องของ
สร้างเนี่ยก็คือเรื่องของแนวรถไฟฟ้าก่อนหน้านี้
แต่ตอนนี้เราก็มองว่ามันน่าจะมองภาพใหญ่มากขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะแนวรถไฟฟ้าเท่านั้นที่จะขายได้ นะครับอืม
ถ้างั้นทิ้งท้ายหน่อยดีไหมคะดาวเด่นรู้แล้วแล้วคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดาวเด่น

ตอนนี้ธุรกิจเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ยุคของดิจิทัลมากขึ้น

ผมแนะนำว่าต้องพยายามที่จะทำในเรื่องของปรับตัวเอง
ลดอะไรที่ต้องใช้ใช้สิ่งเก่า

อยากให้เริ่มมานั่งดูข้อมูลของบริษัทเรา
ข้อมูลของคู่ค้าข้อมูลของของโลก
ว่าวันนี้ทิศทางเป็นยังไง แล้วเราจะปรับตัวยังไง

บางคนทำธุรกิจไปทุกวันทุกวันไม่เคยกลับมาดู

บางคนยังไม่เคยวิเคราะห์ เลยว่าวันนี้เรามีต้นทุนตรงไหนอ๋อ
เรามีค่าใช้จ่ายตรงไหน อันนี้สำคัญ
อยากให้กลับมาเริ่มใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ตัวเองมากขึ้น
แล้วถึงจะปรับตัวเองเข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้
นี่แหละค่ะต้องดูทั้งภาพรวมแล้วก็ต้องกลับมาดูตัวเองด้วยนะคะ

วันนี้ขอบคุณพี่ทศมากนะคะมาพูดคุยในรายการ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมใครดูอะไรไม่ทันนะ ครับ
เดี๋ยวขึ้นออนไลน์แล้วเดี๋ยวแคปได้นะคะ